ชาวบ้านเขาออกจากบ้านไปหาฮวกออกมาขาย

บางคนบอกว่าเฮ้ยฮวกคืออะไร

ก็ห่อหมกหวกเอาไปฝากป้า โอ้

ทำฮวกก่อนทำฮวกก่อน มามาก่อนทำห่อหมกไปหาฮวกกันไปดูฮวกกันที่นี่ตลาดสดบางลำพูตั้งอยู่ ตำบลในเมืองนะคะอำเภอเมืองขอนแก่นจังหวัดขอนแก่นนะคะ
ที่จังหวัดขอนแก่นเนี่ยคือเริ่มมีฝนตกลงมาบ้างก็เลยทำให้ของชนิดหนึ่งนั่นก็คือเจ้านี่แหละขายดิบขายดีจริงๆลูกฮวกหรือลูกกบ
ลูกออสลูกเขียดอะลูกออสตัวเล็กอะนะคะขายดีมากในช่วงนี้นะคะนางวราพรสิงหาบุตรอายุสี่สิบเจ็ด
แม่ค้าขายฮวกในตลาดเนี่ยเขาบอกว่าช่วงนี้ที่ขอนแก่นเริ่มมีฝนไงคะเกิดจากความเปลี่ยนแปลงของอากาศด้วยเนาะก็เลยกบเขียดอะไรอย่างเงี้ยมันก็ออกลูกกันใช่ไหม
ก็มีชาวบ้านเนี่ยเขาพักจากการทำนาทำไร่พอดีแล้วก็มีรายได้เสริมจากการออกมาเก็บลูกออสลูกกบลูกฮวกขายนี่แหละตอนนี้ราคาของฮวกนะคะมีการขายอยู่ที่กิโลกรัมละสองร้อยถึงสาม
ร้อยบาทนะคะแต่ถ้าช่วงฤดูหนาวหรือว่าฤดูร้อนจะแพงขึ้นนะ

ราคาแพงนะถ้าฤดูหนาวฤดูร้อนนะคุณ
เดี๋ยวร้อนกว่านี้จะแพงแล้วจะเป็นกิโลกรัมละสี่ร้อยถึงห้าร้อยบาทแล้วนะ
แต่ก็ต้องนับว่าเป็นโชคดีของพ่อค้าแม่ค้าและผู้บริโภค
เนื่องจากว่าตอนนี้มีคนหันมาสนใจเลี้ยงฮวกกันเยอะขึ้น
ก็เลยทำให้ราคาเนี่ยตรึงอยู่ที่กิโลกรัมละสามร้อยบาทค่ะคุณ
แต่ถ้าหากใครไม่อยากซื้อยกกิโลมันเยอะเกินไป
เขาก็แบ่งขายด้วยนะจานละห้าสิบบาทก็มี
ว่าครอบครัวเล็กใช่ไหม
ก็เรียกได้ว่าการขายฮวกในช่วงนี้กลับมาคึกคืน
แล้วก็สร้างรายได้ให้กับเหล่าพ่อค้าแม่ค้าเกษตรกรกันมากนะคะ
ชาวบ้านชาวนาที่เขาว่างเว้นจากทำไร่ทำนา
ก็ช่วงนี้แหละนะมีฝนบ้างก็ได้เก็บลูกออสลูกฮวกมาค่ะ
เขาว่าอาหารอันโอชะเลยนะ มีโอกาสใครอยากลองทานก็ลองดู จริง